ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

บ้านที่มีแต่เด็กผู้หญิงแล้วก็คนแก่นี้
ก็เหมือนบ้านที่ไร้เสาหลักจริงนะฮะ

ให้ผ่านพ้นอุปสรรคและวิกฤตนั้นไป
ด้วยความทุกข์ยากไปพร้อมกันให้ได้
คุณยายวัยเจ็ดสิบปีครับ
ต้องขึ้นไปมุงหลังคาจาก
เพราะไม่มีเงินที่จะไปจ้างใครเขา
ชีวิตก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้
ทั้งสามคนสามวัยในบ้านหลังนี้นะครับ

ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ

บ้านก็เก่าทรุดโทรมมากแล้ว

ไม่รู้ว่าจะผุพังทับตัวดิฉันวันไหนค่ะ

เวลามีลมพัดมาแรงๆจากก็เลิก

ห้องน้ำห้องซ่วมแบบว่าสภาพมันเก่าทรุดโทรมมากแล้ว

ไฟฟ้าที่ใช้อยู่นี่ก็ไม่มีของตัวเอง

เวลาไฟดับไฟอะไรก็มืดน่ากลัว
ต้องจุดเทียนใช้มันก็มืดค่ะ
แต่ที่ฉันห่วงมากที่สุดก็คือ
แม่แม่แก่มากแล้วอยู่บ้านหลังนี้
อายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้วร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง

เวลาฉันไปทำงานอยู่กันสองคนฉันก็เป็นห่วง

ร่างกายแม่ก็ไม่ค่อยดีเจ็บออดออดแอดแอด
แบบว่าหน้ามืดบ่อยเวียนหัวบ่อย
ปวดหลังปวดเอวยอกขึ้นมา

ร่างกายก็ยิ่งทรุดลงก็ทุกวันเหมือนกัน
มีอยู่ครั้งหนึ่งไอกินอะไรก็กินไม่ได้
กินอะไรก็อาเจียนออกอาเจียนออก

มันไอไงไอแล้วมันเจ็บในท้อง
ตัดสินใจไปโรงพยาบาลศิริราช
ไปลำบากมาก เพราะว่าทางเข้าออกก็ลึก

ไม่มีรถเป็นของตัวเองก็ต้องประคองหิ้ว
แม่ไปจนไปถึงถนน

ทุกวันนี้ฉันไปทำงาน

มันก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงมั่ง
ฉันก็แอบออกมาประตูหลังมาดูแม่ค่ะ
เพราะว่าใจทำงานไม่เป็นสุขแล้ว
เราลำบากไม่พอนะลูกก็ต้องลำบากกับเราอีกนะเนี่ย

ส่วนลูกสาวดิฉันตอนนี้ก็อายุสิบสองปีแล้ว
ฉันก็ สงสารเขาเพราะว่า
เกิดมาก็มีปัญหาแบบปากแหว่งเพดานโหว่
มีปัญหาในการใช้ชีวิตก็คือว่า
ไม่ดื่มนมไม่อะไรไม่กินอะไรทั้งนั้น
มาเรียนหนังสือก็โดนเพื่อนล้อบ้าง
บางทีหนูก็แอบร้องไห้
แม่กับยายก็ปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีครั้งหนึ่งที่ว่าเป็นหนัก

ก็เขาชักเขาเกร็งแบบตาเหลือกไปเลย
ก็ตกใจมากค่ะก็ใจไม่ดี
แม่บอกว่าเอาไปโรงพยาบาลเถอะ
อันนั้นก็รีบเอาขึ้นขี่หลัง วิ่งออกไป

ใจก็ อุดอูอะแบบว่ากลัวเขาจะเป็นอะไรไป
ต้องเอาลูกไปหาหมอให้ได้
ก็บ้านหลังนี้ก็ดูสภาพก็ เก่าแบบว่า มันทรุดโทรม

มีปลวกขึ้น แม่กับดิฉันก็ต้องคอยหมั่นเอายาฉีดพ่น
กลัวมากกลัวบ้านจะซุดลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ

อีกอย่างน้ำก็ท่วมเวลาช่วงหน้าฝนน่ากลัวมาก

บางทีแม่หนูก็ต้องอุ้มหนูขี่หลังไปใส่เสื้อผ้าที่สะพาน
แล้วอย่างก็ข้างๆบ้านก็มีกระป่ามีสัตว์มีงู
บางทีหลับอยู่ดีก็มีกระขาบมากัด
เวลาตกตอนกลางคืนนอนก็ระแวงกลัวเขากลับมา
เวลาฝนตกลงมาก็ต้องกังวลว่าจากมันจะไปตอนไหน
อีฉันแม่ลูกก็ ไปทำกันเองขึ้นไปปีนทำ
เพราะว่าไม่มีใครมาค้ำให้ได้
จ้างเขาก็แพงเงินก็ไม่มีจ้างเขา
ตัดสินใจทำเองเถอะ
ใจก็ไม่อยากให้แม่ขึ้นไปทำแต่ก็มันก็เป็นไปไม่ได้
เพราะว่าต้องช่วยกันถ้าหนูทำคนเดียวก็ทำทำไม่ได้
พอมุมได้พักตะคิวกินในมืออีก
ต้องเกร็งมือเกร็งนิ้ว กะคริวก็จะกิน
แม่ร้องโอ๊ยโอ๊ยก็ดึงนิ้วแม่
บางทีก็ยาหม่องทาให้แม่อะไรอย่างเงี้ยสักพักก็หาย

แดดก็ร้อน หน้าก็จะมืด

แม่ แม่ เป็นไงบ้าง
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะก็เหยียบเก้าอี้พาดหล่นลงมา

ตกใจทำอะไร ไม่ถูก ก็ได้แต่เรียกแม่เป็นไงมั่ง
แม่ แม่ รู้สึกแย่ ก็เคยคิดนะว่า

เราทำงานทำไมเรา
อยู่ได้คนอื่นเขาก็มีบ้านดี

ลำบาก ทุกวันนี้ฉันก็พยายาม
ทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ก็แค่พอใช้จ่ายกินไปแต่ละวันสามคน ทุกวันนี้หนูพยายามหาเงินมาช่วยแม่ช่วยยาย
การเอาผักที่ยายปลูกไว้ในสวนไปขาย
เช่นพวก ผักบุ้ง ตะไคร้ กะเพรา โหระพา
ก็เอามาให้แม่ไว้ซื้อกับข้าวซื้อของใช้ในบ้าน
มาช่วงหลังนี้ก็มีความอบอุ่นนิดนึงคือว่าได้มีพี่อินแบบ แฟนใหม่ ได้มาช่วยดูแลเวลาแม่ไม่สบายเวลาเราไปทำงานแม่ไม่สบายลูกไม่สบายเขาก็เข้ามาดู
พอรู้จักกัน ครอบครัวเขาก็ลำบาก แม่เขาก็แก่ ลูกเขาก็เล็กอยู่ ผมก็สงสารเขา เข้ามาครั้งแรกน้ำก็ท่วม
ผมว่าจะเข้าห้องน้ำผมเห็นแล้วผมก็ ภาพมันทรุดโทรมมากเลยอะ มันเข้าไม่ได้
สักสองสามวันเขาก็พาช่างมาพามาขัด

สบาย ทุกวันนี้ผมก็ดูแลครอบครัวเขาอยู่
เช้ามา ขับวินได้สองเที่ยวสามเที่ยวผมก็แวะมาดู ประมาณสายผมก็เข้างาน ประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ผมก็มากลับมากินข้าวด้วยกันก็กลับห้อง มีอะไรก็ช่วยเหลือกันไป
อย่างลูกอย่างนี้ไม่สบาย ผมก็พาไปฉีดยา ไม่สบายผมก็พาไปหาหมออย่างเงี้ย
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็อยากจะซ่อมแซมบ้านให้แม่อยู่ใหม่
แล้วก็เป็นไปได้ ถ้ากลับบ้านแล้วก็มีตังเหลือก็อยากจะ มีไฟฟ้าใช้เป็นของตัวเองค่ะ
ความจนตัวเดียวนะครับที่เป็นอุปสรรคต่อชีวิตเหลือเกิน
บางทีจะทำอะไรจะดำเนินชีวิตไปยังไงมันก็เป็นติดติดขัดไปหมดนะครับคุณผู้ชม
แต่ถือว่ายังโชคดีนะครับที่ฟ้าส่งผู้ชายใจดีที่มาช่วยดูแลครอบครัวของพี่แมวครับ
ทั้งที่เขาผู้นี้ก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
แต่หัวใจของเขาครับหล่อเลี้ยงหัวใจของผู้หญิงทั้งสามคน
ให้มีรอยยิ้มในชีวิตได้บางวันบางครั้งนะครับ
ผู้ชายคนนั้นก็ยืนอยู่ที่นี่แล้วครอบครัวของพี่แมวจากสมุทรสาครครับ

แมวเป็นเสาหลักของบ้านพี่แมวทำอาชีพอะไรครับ
ก็ทำอาชีพโรงงานรับจ้างค่ะแบบเป็นโรงงานทำพวกหลอดกระดาษนะคะ

เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ แปดพัน บาทค่ะ
รายจ่ายตอนนี้มีอะไรบ้างในครอบครัวของเรา
ลูกไปโรงเรียนค่าใช้จ่ายภายในบ้านแล้วก็ ค่ารถค่ากินอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ ช่วงนั้นเขาก็สองคนแม่กับลูกก็ไม่ค่อยสบาย
เขาก็ต้องพาไปหาหมอหาอะไรเนี่ยค่ะ
ก็เลยไม่มีตังค์ส่วนนั้น
ถามจริงเลยว่าตอนนี้ก็คือเงินเก็บไม่มีแล้ว

คือหามาได้เดือนหนึ่งก็ใช้ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะบางทีก็ยืมเพื่อนอะไรอย่างนี้
จริงแล้วที่ดินเนี่ยเราอยู่กันมากี่ปีแล้วครับ

หมายถึงว่าอยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเหรอครับ

แล้วที่เห็นอยู่นะครับคุณผู้ชมก็คือรอบบ้านเนี่ยจะเป็นป่าหมดเลย
บ้านเนี่ยไม่มีพื้นบ้าน ก็จะเป็นพื้นดิน
บ้านนี้เป็นบ้านที่เขาเรียกว่าเป็นเรือนเรือนจากใช่ไหมฮะ

อย่างฝนตกแรงอย่างช่วงนี้ค่ะหน้าฝนอย่างนี้

ฝนตกแรงลมพัดจากเลิกไปเลย

ก็หลบอีกฝั่งหนึ่ง
รอจนฝนหาย
แล้วเวลาซ่อมเห็นบอกว่าแม่ก็ปีนขึ้นไปซ่อมเองเหรอแม่จ๋า

ไม่มีเงินจ้างเขาวันก็ต้องเอาหกร้อยเจ็ดร้อยอย่างนี้ไม่มีเงินให้เขา
เวลาน้ำท่วมและครอบครัวลำบากขนาดไหน
ลำบากมาก เพราะว่า เวลาเข้าเวลาออกนี่อย่างลูกไปโรงเรียน ก็ต้องเอาลูกขี่หลังไป
หมดฤดูฝนนี่น้ำท่วมมันก็ต้องใช้เวลากว่าจะแห้ง ก็ลำบากบางทีก็
นานแค่ไหนเวลาน้ำท่วมทีอะครับขังทีเป็นอาทิตย์ไหม

ตอนนี้เห็นบอกว่ารั้วรอบขอบชิดก็ไม่มีวันดีคืนดีเวลาที่ฝนฟ้าตกลงมางูเงี้ยวเขี้ยวขอก็เข้าบ้านด้วยเหรอครับ
ใช่จ้ะ ก็เวลาฝนตกมาก็จะมีงูเข้าในบ้านจะเห็นแบบเป็นงูเห่าอะแบบเข้ามาอย่างนี้เราก็ไม่กล้าทำอะไรเขาเพราะว่าค่าคำเขาไม่ได้กลัวเขากลับมา

อีกหนึ่งวิกฤตนะครับคุณผู้ชมบ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วย

อยู่ในสวนในป่าอย่างนี้นะมืดเหรอฮะ
จ้ะจุดเทียนสี่ห้าก้อนก็มืดก็เลยไปปรึกษาหัวหน้า
หัวหน้าก็บอกว่า เดี๋ยวไปคุยกับเขาแก่
คุณเจฟอะเขาแก่เขาก็ให้ต่อแล้วทีนี้

ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะเท่าแก่นะฝากเอาไว้อีกหนึ่งครอบครัวแล้วกันนะครับ
เขายังลำบากอยู่เลยถือว่าได้บุญ
แต่จริงแล้วเราไปขอไฟไหมฮะ
ไปขอค่ะไปเดินเรื่องค้างไว้แต่อันนี้ไม่มีตังค์
เพราะว่าค่าสายไฟมันแพงเพราะว่าข้างนู้นมันไม่มีสายไฟแรงต่ำ
เข้าเขตบริเวณบ้านก็สามหมื่นกว่า ก็ไม่มีปัญญา
คือถ้าเรามีเงินเขาก็สามารถต่อไฟเข้ามาให้เราได้
ตอนนี้ที่ค้างเอาไว้ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเงินตัวเดียวที่เป็นอุปสรรคจริง

ท้อค่ะแต่ก็ต้องสู้เพื่อแม่กับลูก
เหมียวบ้างลูกปีนี้กี่ขวบแล้วลูก

แล้วหนูอยู่บ้านหนูช่วยพ่อแม่ทำอะไรได้บ้างอะลูก
ก็ล้างจานอะไรอย่างนี้ค่ะ
เก็บบ้านซักผ้าได้ไหมลูก

เห็นในภาพนั้นลงไปเก็บผักด้วยเหรอ?

บวบก็เริ่มออกลูกก็กินบ้างขายบ้าง
เมื่อวันอาทิตย์ก็เขาก็ไปขายไปสี่สิบกว่าบาท
เหมียวแล้วขายได้เงินมาเอาไปไหนลูก

ให้แม่เก็บไว้บ้างไหมลูกขอแม่เก็บไว้บ้างไหม
ไม่ค่ะ ถ้าจะเอาไปซื้ออะไรก็มาขอแม่อีกที

แม่คนนี้ดีกับหนูยังไงลูก
ดีที่ว่าแม่เป็นห่วงอะไรหนูเวลาหนูเป็นไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ลูก

แม่ก็รักหนูลูก
มาถึงผู้ชายคนนี้บ้างครับคุณผู้ชมครับในวันที่พี่แมวต้องการใครสักคนในวันที่เขาอ่อนล้านะครับก็ได้มีผู้ชายดีเข้ามาในชีวิตครับ

ดีครับสวัสดีอีกครั้งนะ ขออนุญาตพูดเสียงดังสักนิดนึงนะ
อย่างนี้ได้ยินไหมพี่อินได้ยินข้างไหนที่พี่อินไม่ได้ยิน
สองเลยครับ สองข้างเลย

พอจะได้ยินนะต้องขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
อาจจะเสียงดังสักนิดนึงนะพี่อินนะ พี่อินนี่ทำงานอะไร?

เห็นอะไรในตัวของผู้หญิงคนนี้ทำให้เราแบบประทับใจ
เขาขยันทำมากินอย่างเงี้ย ก็เลยสงสารเขา พี่แมว ผู้ชายคนนี้ดียังไงครับ?
ดีที่ว่าเขาเป็นห่วง คอยถามคอยอะไรแบบ
ดูแลแม่ไม่รังเกียจแม่เราอะไรแบบนี้ไม่รังเกียจลูกอะไรอย่างนี้

จ้ะ
แมวจ๋าวิกฤตของครอบครัวเราที่เกิดหนักเลยตอนนี้คืออะไรครับ
แม่อยู่คนเดียวก็เป็นห่วงเพราะว่าบ้านก็ไม่รู้จะพัง
จ้ะ ถ้ามีตังค์เหลือก็อยากจะก่อไฟใช้เป็นของตัวเอง
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับนั่นก็คงจะไปสร้างรากฐานความมั่นคง
ก็คือบ้านที่อยู่ที่อาศัยก่อนอันดับแรก
ขอให้โชคดีนะครับในวันนี้
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าผู้หญิงสามคนสามวัยในครอบครัวนี้นะครับ
จะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ได้รับความรักความเมตตาจากผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่ตั้งใจทำมาหากิน
แต่การที่ดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวที่มีทั้งคนแก่และเด็กนี้ไม่ใช่เรื่องที่โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ
เพราะมีทั้งเรื่องทางการศึกษาโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญครับ
ตอนนี้เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่คงเกินกำลังของผู้ชายที่รักพวกเขาจะสามารถฟันฝ่าไปได้นะครับ
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่แมวจากสมุทรสาครจะสามารถกู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามสี่ข้อ
คว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้สูงสุดหรือไม่กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
เบอร์โทรศัพท์สี่ตัวท้ายของโรงเรียนวัดศรีสำราญราชบำรุงคือเลขอะไร
เวลาโทรไปลาครูอย่างเงี้ยก็โทรเป็นโทรเป็นเบอร์ครูประจำชั้นไม่ได้ใช้เบอร์นี้